โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานใกล้กับแนวสายไฟฟ้าแรงสูง
บางทีด้วยความไม่รู้เกิดอุบัติเหตุมีความสูญเสียเกิดขึ้น
ดังนั้นทางด้านกฟนหรือว่าการไฟฟ้านครหลวง
ก็เลยมีการจัดสัมมนาเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ความเข้าใจ
แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานค่ะ
ติดตามพร้อมๆกันจากรายงานค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนจัดงานวันวิชาการ
เพิ่มผลผลิตและคุณภาพกฟนครั้งที่ สิบเอ็ด
นวัตกรรมแห่งปัญญานำพาแสงสว่างสู่มหานคร
โดยมุ่งเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาที่เกิดจากกระบวนการความคิดสร้างสรรค์
และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้พนักงานของกฟน.ได้นำมาแลกเปลี่ยนความรู้
รวมถึงนำไปต่อยอดเพื่อให้บริการประชาชน
และพัฒนาสังคมในด้านต่างๆ ภายใต้เป้าหมายปีแห่งนวัตกรรมของกฟน.
ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่ากฟนได้เปิดโอกาสให้พนักงานจากส่วนงานต่างๆ
ส่งผลงานเข้ามาประกวดไม่จำกัดเฉพาะสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมเท่านั้น
แต่ยังเปิดโอกาสให้ส่งบทความและผลงานวิชาการเข้าประกวดด้วย
การไฟฟ้านครหลวงได้มีการกำหนดให้ทุกๆหน่วยงานในการไฟฟ้านครหลวง
แล้วก็จะมีการนำมาประกวดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ
จะเป็นวันที่ได้นำเสนอผลงานในรอบสุดท้ายแล้วก็จะมีการตัดสิน
เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะเห็นผลงานในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมของทุกๆหน่วย

จะถูกนำไปต่อยอดเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานขององค์กร
และอาจนำไปต่อยอดเพื่อใช้สำหรับลูกค้าของกรฟน.
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากการจัดงานวิชาการ
เพื่อเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของกรฟน.
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน